อะกลับมากับข่าวใส่ไข่แองจี้

ก็ไปถ่ายชีวิตโคกระบือเสร็จ

ล่าสุดก็ไปโผล่ที่

รู้สึกว่าทางแฟนคุณอุ้มจะบวชป่ะ?

เรื่อง พี่อุ้มคนภาพเนี่ยเนี่ย คนเมื่อกี้เลยเนี่ย อ๋อตายแล้วนางใส่ชุดขาวแล้วจ้ะ ถูก
แล้วนางก็ไม่ยกงดกินเนื้อวัวเลยนะตอนนี้

เสียอารมณ์

ทำไมฮะสี่แสนเยน เดี๋ยวค่อยไปเล่าข้างหลังเดี๋ยวค่อยไปเล่า

ก็คุณอุ้มลักษณะเนี่ยก็นำภาพเก่าตอนบวงสวงละครนาคี

พร้อมเขียนข้อความมืออื่นลำเจียก
พ่อลำเจียกทักคอยหน่อยแน่
เขาบอกว่าดารานี่ไปกันแบบตั้งแต่

ไปกันหมดเลยเถอะ เพราะว่าหลายคนคิดว่าปีปีหน้าเป็นปีพญานาค
อุดรธานีเนี่ยหลายคนก็เตรียมบายสีไป

อ๋อเหรอ อ๋อไปแก้บนเหรอ เธอเห็นหรือเปล่า

แต่แม่แก้วเขามีความเชื่อเรื่องพญานาคอยู่แล้ว
แม่แก้วเนี่ยกับณเดชน์เขาเชื่อเรื่องพญานาคเพราะเขาเป็นคนอีสาน
แล้วก็อย่างที่บอกกันตอนนี้ดาราประหนึ่งไปคำชโนธ

โอเคเอาล่ะนะฮะมีโอกาสก็ไปไหว้กันนะครับผม